ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะครับ
เรื่องที่นางจันฉายครุฑทองชาวบ้านในชุมชนวัชรพลสาม ซอยจตุรโชติ
ร้องเรียนกับทีมข่าวของเราว่าครอบครัวเนี่ยถูกกลุ่มของในหนุ่ยกับในตุ้ม
ขาใหญ่ในซอยเดียวกันเนี่ยข่มขู่คุกคาม บอกว่าข่มขู่คุกคามอย่างหนัก
หลังจากมีเรื่องกันจนต้องอพยพครอบครัวเนี่ยนะไปขออาศัยไปนอนอยู่ในระแวกบ้าน แถว ที่อยู่เนี่ย ชั่วคราว

ทราบว่าวัยรุ่นคนนี้ไปจอดซื้อยาอยู่ลูกชายก็บอกว่าจะไปแจ้งตำรวจไปซื้อยาเสพติด
ชายกลุ่มนั้นก็ขี่รถไปบ้านของพวกที่มีอิทธิพลอีกหลังหนึ่งในซอย
จากนั้นไม่นานวัยรุ่นคนนี้นะครับ ก็ออกมาพร้อมกับเพื่อนอีกคนนึงมาจอดหน้าบ้านของนางจันฉายนะครับ
แล้วก็ถามว่าทำไมขี่รถเร็วแบบนี้ชนสุนัขแล้ว นางจันฉายก็เลยถามว่าทำไมขี่รถเร็ว
ชนสุนัขแล้วไม่คิดช่วยแล้วก็ต่อว่ากันอยู่พักหนึ่งวัยรุ่นคนนี้ก็ขับรถออกจากชุมชนไป
แต่จากนั้นไม่เกินสิบนาทีในตุ้มขาใหญ่ก็ขี่จักรยานยนต์มากับพวกห้าหกคนมาโวยวาย
ควักปืนขึ้นมาจ่อยิงที่ลูกชายสามนัด โชคดีที่เพื่อนที่มากับในตุ้มปัดมือในตุ้ม
กระสุนก็เลยเฉียวหน้าไปนะฮะแต่ก็ไม่โดนนะฮะแต่ก็เฉียวหน้านะครับ
ผู้เสียหายเลยไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แต่เรื่องมันไม่จบครับเพราะว่าทางผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่า
ในตุ้มเนี่ยย้อนมาที่บ้านอีกมาประกาศศักดายิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแถมตอนตีสี่ก็มีคน
เอาระเบิดไม่ทราบชนิดมาปลาใส่รถกระบะลูกสาวของป้าเขาด้วยที่จอดอยู่หน้าบ้าน
เมื่อวานนี้ในตุ้มก็มามอบตัวกับตำรวจสอนอคันนายาวไปแล้วแล้วได้ประกันตัวออกไป
แต่ครอบครัวป้าเขายังหวาดภาวะไม่กล้าเข้าบ้านต้องอบพยพไปนอน
ที่วัดนะวัดแถวบ้านเพราะกลัวจะโดนข่มขู่คุกคามทำร้ายอีก
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะครับไปตามเรื่องนี้นะ
นะครับ ก็ ไปพร้อมกับนายเอกพบเหลืองประเสริฐเป็นผู้ช่วย
สสเขตสายไหมของนายอนุดิตนาคอนทัพสสกรุงเทพพักเพื่อไทย
สายไหมนะพาผู้เสียหายไปตามความคืบหน้าคดีที่สอนอ
คันนายาวนะฮะ นายเอกพบเนี่ยบอกว่าพอรู้เรื่องก็ไปตรวจสอบให้ไปคุย
กับชาวบ้านในพื้นที่พบว่ากลุ่มเนี้ยกลุ่มที่มาข่มขู่คุก
คามป้าจันฉายเนี่ย มีพฤติกรรมชอบข่มขู่จริงแต่ไม่ได้เป็นขาใหญ่
ไม่ได้เป็นนักเลงคุมซอยเป็นแค่กลุ่มอันทภาณชอบโชว์ความเก่า
ชอบละลานคนในพื้นที่แล้วก็อ้างว่ารู้จักตำรวจก็จะ กล้าแบบ
ท้าทายผู้เสียหายให้ไปแจ้งความ ชาวบ้านในพื้นที่
ก็บอกว่านอกจากเหตุการณ์นี้ในตุ้มกับพวกยังไปก่อเหตุอีก
หลายครั้งไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่มีใครทำอะไรได้แม้กระทั่งชาว
บ้านไปแจ้งตำรวจเรื่องยังเงียบ ซึ่งถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นข่าว
ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแถมกลุ่มพวก
นี้ก็มีพวกเยอะเกือบสามสิบคนตั้งตัวเป็นแก๊งมีอิทธิพลในพื้น
ที่พกปืนติดตัวตลอดเวลา ส่วนในตุ้มชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่า
ตู้ม้าตู้สล็อต ก่อนหน้านี้ก็มีคนเห็นตัวนิ่มหลุดออกมาจาก
บ้านของในตุ้มด้วยนะแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าไปยุ่งเกี่ยวกัน
ไม่กล้าไป ต่อแย่เขาอยู่แล้วเพราะว่า พวกเขาเยอะ
หลวงตาเขาเต็มหมู่บ้านหมดเลยก็เคยมีตัวนิ่มหลุดมาแล้ว
เด็กมันจับมันได้อย่างเงี้ยเขาก็ มาทวงคืนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะส่งเงินกันตอนไหนเราก็ไม่รู้อะ เพราะว่าพวกนี้เขาวางไว้หมดแล้วไง
วางงานให้หมดใครดูแลอะไรทำอะไรเนี่ยเขาวางให้หมด
ก็มี อดีตผู้ต้องหาคดีควงปืนปล้นทรัพย์กลางบ่อนพนันกลางกรุงเมื่อปีที่แล้วคนหนึ่งนะครับ
ผู้ชมจำได้หรือเปล่าชื่อว่าเสือดุสิตฉายาเขาอะนะ
โทษออกมาแล้วพอรู้ข่าวนี้เขาบอกเขาเห็นใจป้า
ขายของไม่ได้ต้องปิดบ้านหนีไปนอนวัด
ก็เลยพยายามที่จะมาเป็นคนเคลียร์ให้
วันนี้เสือดุสิตก็ไปเลยนะไปบ้านในตุ้มเลยนะ
ไปกับเพื่อนในกลุ่มเขามีฉายาว่าพงชื่น
จะไปถามแบบบอกว่าจะเอาให้หายคล่องใจว่าเป็นนักเลงใหญ่มาจากไหน

คือเหมือนเขาพูดทำนองว่าจริงแล้วเสือดุสิตเนี่ย
แก๊งนี้ก็เขาคุมแถวนี้เหมือนกันนะเขาก็ใหญ่เหมือนกัน

ไม่เจอในตุ้มเจอแต่ญาติญาติเจอลูกสาวลูกชาย

คือตอนนี้นะครับมาได้เรียกบ้านที่เป็น

นี่ฮะคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราก็ตามไปดูด้วย

เขาก็แค่เห็นคนทำมาหากินเดือดร้อน
เลยอยากมาช่วยเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยให้

สุดท้ายแล้วก็ไม่เจอในตุ้มนะครับ
เสือดุสิตกับพงชื่นที่เขาไปด้วยกัน
เนี่ยเดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยแล้วกันนะฮะ
คือเราไม่ชอบไงเราไม่ชอบให้ใครมาข่มเหงครับตบเด็กเตะหมาทั้งผู้หญิงต่อยเราไม่ชอบอยู่แล้วครับ
ต่อให้ใหญ่แค่ไหนผมก็ไม่ได้กลัวคือผมมามาด้วยความถูกต้อง
เพราะจริงแล้วคนสายใหม่จริงเขาไม่ได้เกเลเขามีแต่ให้กันครับ

บอกว่าคนนี้มันชอบกลางชอบกลางในชุมชนเนี้ย คือตบเขาไปทั่ว
ผมอยากมาช่วยก็มาแบบว่าเหมือนมาดูป้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
ว่าให้รู้ว่าป้าเขามีพวกนะอะไรทำนองเนี้ย
คือส่วนตัวพวกผมไม่รู้จักอยู่แล้วแต่เรื่องข่าวที่มันทางโซเชียลเนี่ย
เพราะป้าแกไม่พอมีพวกก็เลยจะมาดูแลป้าแกว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นไงมั่ง
มาให้กำลังใจเขาและเรื่องคดีความไปถึงไหนแล้ว
เขารู้จักผมในเฟซบุ๊คแล้วมั้งครับเพราะว่า ของผมอะไรนี่อยู่อะ
คดีมันในเฟซบุ๊คแหละครับเพราะคนติดตามผมมันเยอะอยู่
ใช่เพราะส่วนใหญ่ก็มันรู้จักกับข่าวป้นบ่อนนะครับ
เพราะตอนนี้ส่วนตัวก็มีคดีติดตัวสู้คดีความอยู่
สู้คดีความอยู่ด้วย แต่ว่าผมก็ไม่ได้กลัวครับใส่อีกข้างเป็นอะไรไป
ตุ้มนี่เขาก็ตำรวจเขาเรียกไปดำเนินคดีอะไรแล้วก็ได้รับประกันตัวออกมานะ

แต่ว่าป้าเขาก็ยังไม่สบายใจเขาเลยยังไม่กล้าอยู่บ้าน
เสือดุสิตก็มาหาไม่เจอก็ที่เหลือก็ไปเคลียร์กันเองแล้วกันนะ
ส่วนป้าจันฉายเนี่ย ก็มีพี่สาวนะคือป้าทองคำ

ทางเสือดุสิตนี่เขาก็ไปไปบอกว่าเออไม่ต้องกลัวอะไรเนี่ยนะ
ส่วนป้าเขาก็ได้พูดไว้ด้วยนะวันนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน่อย

เพราะถ้าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยถ้าป้ามีอะไรโทรหาพวกผม
แต่ผมชอบความถูกต้องใช่ไหม
ครองสัตว์เลยเราเกิดเป็นคนอะใช่ไหมจะมายิงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้

พอเห็นรถมาวนเวียนวนเวียน

เดี๋ยวว่าจะไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอกค่ะ
ปีแล้วค่ะเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยอยู่ในนี้มีแต่คนรักนับถือเขาเป็นคนที่แบบ
ไม่ให้อภัยใครอยู่แล้วคนคนนี้
เพราะป้าอยู่นี่มาสามสิบกว่าปีป้ารู้

ถ้าเขาสำนึกคืนนั้นเขาก็คงมาบอกเราแล้วนะ

ไปนอนบ้านลูกชายค่ะ อารมณ์ร้อน เป็นคนอารมณ์ร้อนมาตั้งนานแล้ว
แล้วเคยฟังเราไหมเวลาเราเตือนอะ เคยเตือน ก็ฟังนะแต่คนเราเวลามันอารมณ์ร้อนใช่ป่ะ
เวลามันอารมณ์ร้อนแต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่พี่ก็ไม่รู้เขาไปไหน
เขาก็ทำรับจ้างอะไรทำแบบส่งแพะทำเนื้อแพะ
อืม แล้วไอ้เรื่องของผิดกฎหมาย อันนี้พี่ไม่รู้ ปืนของใครของแฟน ปืนมีทะเบียนของเมีย
อ่าก็เดี๋ยวให้ตำรวจเขาช่วยดูให้กันแล้วกันนะฮะ ครับ ค่ะ
เรื่องของผู้มีอิทธิพลก็ต้องปราบให้หมดสิ้นนะคะถ้าเกิดว่ามีจริงๆ